ล้มแล้วก็ถอยกลับมาตั้งใจจะเหยียบซ้ำใช่อ่า
คนขับจักรยานยนต์ก็กระโดดหลบหนีกันได้ทัน
สุดท้ายสืบไปสืบมาคือเขาไปคำเมนต์กันในผับมาก่อนนั่นไง
มาเจอกันก็เลยแบบเอาซะหน่อย

เพราะว่าคนขับรถจักรยานยนต์นั้นก็เป็นนักฟุตบอลทีมดังด้วยนะครับ
จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอนะครับ
เป็นนาทีรถกระบะเขาเบรกแบบกระทันหันครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ขี่ตามมาก็เสียหลักเลยล้มลงไป
ซึ่งแทนที่รถกระบะเนี่ยจะจอดลงไปดูหรือว่าไปช่วยผู้บาดเจ็บ
แต่ว่าไม่ใช่แบบนั้นจากภาพที่ได้ดูไป
เขากลับถอยหลังมาทำท่าเหมือนจะตั้งใจจะเหยียบซ้ำนะครับ
แต่ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์และคนซ้อนกระโดดหลบได้ทัน
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

ทำให้รถกระบะเนี่ยขับหนีไปเหตุเกิดที่หนองบัวลำพูนะครับ
ล่าสุดค่ะ นายวิชิตชัยรักษาอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นนักฟุตบอลอดีตผู้รักษาประตูสโมสรสงขลายูไนเต็ด
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บบริเวณต้นขาค่ะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ตัวเขากับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเขาบอกว่าไปเที่ยวผับในตัวเมือง
หนองบัวลำพูมา หลังจากที่ไปดูคอนเสิร์ตปูพงศิษฐ์คัมภีร์ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยถูกคู่กรณีมาแซวจนเกือบมีเรื่องวิวาทกัน

แต่ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านเจอรถคู่กรณีเลยขับตาม
แต่คู่กรณีเบรกจนรถของเขาขับชนท้ายแล้วล้มไงคะ
จากนั้นนี่แหละภาพที่เราเห็นเลยคู่กรณีถอยรถมาทับซ้ำตามที่ปรากฏเลยนะคะ
พอลุกขึ้นมาได้เขากับเพื่อนก็พยายามจะขี่รถตามรถกระบะดังกล่าวไป
จนไปพบว่าไปจอดอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
จากนั้นก็เข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรหนองบัวลำพูนแล้วก็นัดคุยกันในวันต่อมา
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายครับ เหตุการณ์ตอนนั้นก็คือเราเราก็ไปกินไปกินไปเที่ยวครับก็คือไปไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอกัน กับคู่กรณี
คือประมาณเขาก็มาหาเรื่องแล้วเราเราก็เราก็ได้ขับจะขับรถตามเขาไปว่า ถามเขาว่าต้องมาหาเรื่องอะอะไรยังไงทำไมต้องมีเรื่องอะไรกันทำไมต้องมาหาเรื่องกันทั้งทั้งที่เราก็ไม่เคยรู้จักกันอะไรยังไงกันมาก่อนพอสุดท้ายไปถึงที่เกิดเหตุเขาก็พยายามเหมือนขับรถชะลอแล้วก็ แล้วก็เบรกให้เราชนท้ายรถยนต์เขารถกระบะเขา
แล้วก็พอพวกเราล้มกับผมกับเพื่อนล้มเขาก็ถอยมาเหยียบซ้ำ
ถอยมาเหยียบซ้ำตามตามที่ที่เห็นกันในคลิปนะครับ นะครับ
พอสุดท้ายแล้วก็มาคุยกันที่โรงพักวันต่อมาก็คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่จบ
ทางพวกเราก็ต้องการแค่ให้คู่กรณีซ่อมรถให้แล้วก็ไม่ติดใจอะไรทั้งนั้น
ก็รอกันมาสองสามวันจนมีเรื่องราวกันมีลงมีคลิปมีอะไรกันออกสื่อออกอะไรกันไปนะครับ
พอทีนี้วันนี้ก็เขาก็ให้ตัวแทนของของคู่กรณีมาคุย
มาคุยแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายในการเขาจะดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายของการซ่อมรถ
ในของการซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดคือเขาจะดูแลให้ทั้งหมดครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมที่จะดูแลรับผิดชอบกันไป
แต่ว่าทางคดีพนักงานสอบสวนก็นัดให้คนขับรถกระบะคันดังกล่าว
เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ถึงจะเอากันตายเลยนะถอยรถมาทับเนี่ยนะ